เพราะว่าอย่างที่เห็นพาดหัวข่าวที่เราขึ้นไว้ที่หลังจอนี้นะฮะ

ฝนถล่มเพชรชบุรีโดยเฉพาะอำเภอแก่งกระจาน
ฝนตกหนักต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะ นะครับใช่ค่ะ

แล้วก็ที่สำคัญคือชาวบ้านบางคน
คุณป้าคุณลุงบอกแบบนี้
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับน้ำที่มาท่วมในพื้นที่นะครับ
แต่คราวนี้โอ้โหเพิ่งมาประสบพบเจอ

ที่ติดอยู่ในพื้นที่น้ำป่าไหลหลาก

โอ้โหน้ำไหลลงมาแรงมากเลยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลา

น้ำป่าไหลทะลักตามถนนเข้าทั่วหมู่บ้านครับ

ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่า

ต่อเนื่องหลายชั่วโมงตลอดทั้งวันเลยนะครับ

ก่อนที่น้ำจะลดระดับลงไปแล้ว

ทั้งเร็วและแรงกว่าเดิม
นี่ชาวบ้านบอกแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

บอกว่าเกิดมาไม่เคยเจอน้ำป่ามาแรงแบบนี้

กันไม่ทันเลยนะครับแต่หลังจาก
เกิดน้ำป่าหลากได้ไม่นานทางเทศบาล
ก็จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

ในพื้นที่ของอำเภอท่ายางเนี่ยนะฮะ
จากท่ายางมาดูอำเภอแก่งกระจานกันบ้างนะครับ

แล้วก็ไหลเชี่ยวเข้าท่วมบ้านเรือน

ตำบลวังจันทร์ในอำเภอแก่งกระจานนะครับ

เจ้าหน้าที่จากหน่วยราชการก็ช่วยกันเลยนะฮะ
ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านเร่งด่วนนะครับ

และผู้ป่วยที่ติดค้างอยู่ภายในบ้านพัก
ให้ไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับนี่ฮะคุณป้าท่านหนึ่งป้าถาคุณ ป้าถานาสังเฉยอายุหกสิบห้าปีได้รับการช่วยเหลือออกมาคุณป้าอยู่กับคุณลุงท่านนี้คุณป้าบอกว่า ค่ะ
มาเนี่ยฉันอยู่บ้านฉันเนี่ยหกสิบห้าปีแล้วนะคุณนะ ไม่เคยเจอน้ำท่วมบ้านหนักขนาดนี้มาก่อน
ก่อนหน้านั้นมันท่วมทุ่งท่วมไร่ใช่ไหม
แต่ไม่เคยมาท่วมถึงบ้านฉัน

โอ้โห ฝนตกหนักต่อเนื่อง

ฉันขนของออกจากบ้านไม่ทัน

ยังโชคดีที่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือฉันไว้ได้นะฮะ น้ำมะนาวมันน้ำมาวูดวูดเลยอะป้าวิ่งไปเก็บของในบ้านเราเก็บทัน ไม่เคยท่วมเนี่ย ไม่เคยท่วม เท่าอายุหกสิบหกสิบห้าปีเคยท่วมเคยท่วมแค่ในได้มันก็ยุบไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยมาก ปกติมันท่วมไหมมันเคยท่วมไหมไม่เคยท่วมเลย ป้าอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้ว
บอกคว้าอะไรไม่ทันคว้าอะไรไม่ได้เลยนะฮะ

ป้าต้องมาอยู่ตรงที่
จุดที่เจ้าหน้าที่จัดไว้นะครับ

อำเภอแก่งกระจานสี่สิบหลังคาเรือน

ยังได้พัดเสาไฟส่องสว่างโค้นล้มจำ

เจ้าหน้าที่ต้องรีบเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าออก

จะนำเรือท้องแบนและอุปกรณ์กู้ภัย
เข้าไปช่วยผู้ประสบภัยจากเหตุน้ำท่วม

บ้านเราช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะ
เหนืออีสานก็อากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ
เพราะว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
กำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมอีกแล้วนะครับ
ทำให้อุณหภูมิอาจจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
เรียกว่าอากาศเย็นถึงหนาวเลยล่ะฮะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับ
ภาคใต้ยังคงต้องระวังอยู่
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ปกคลุมอยู่นะครับ
ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก

รวมถึงนี่ด้วยเพชรบุรีนะครับ
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันก็มีฝนตกหนักถึงหนักมาก

ภูเก็ตพังงากระบี่จะโดนหมดเลยช่วงนี้
คลื่นลมก็แรงต้องรับฟังคำเตือนจากทางราชการด้วยนะครับ